กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีการร้องเรียน
เพราะว่าเธอขับรถกระบะป้ายแดงมามากับหลาน

กำลังไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายที่ขายยาเสพติด
แล้วรถของคนร้ายที่ขายยามาพุ่งชนรถเธอจนรถเธอยับเลย
แล้วล่าสุดเตรียมจะฟ้องแล้วนะคะ
จะฟ้องพบตรจะฟ้องชุดจับกลุ่ม
แล้วก็จะฟ้องผู้ต้องหายาเสพติดด้วยนะคะ

กรณีนี้ก็เป็นคลิปที่มาเป็นข่าว

กรณีของนางยศวดีเล็กสิริอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวระยอง

แล้วก็หลานสาวที่อยู่ในรถด้วยวัยสามขวบแขนหักเลย
คือรถของเธอคือรถกระบะคันนี้นะ
แต่อยู่ถูกรถเก๋งฝั่งตรงข้ามพุ่งเข้าชน
แล้วก็ได้รับความเสียหายข้างหน้าเนี่ยยับเลยนะคะ
ส่วนตัวเธอกับหลานสามขวบก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
บนถนนสายชากใหญ่ที่ตำบลนาตาขวัญอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
แล้วทีนี้ค่ะตำรวจก็มีการประสานบริษัทประกันของรถยนต์
ให้มาตรวจสอบแล้วก็ให้ชดใช้รถของผู้เสียหายทั้งหมด
รวมถึงการดูแลรักษาพยาบาลด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำกระเช้าไปเยี่ยมไปเยียวยาเบื้องต้น
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบต่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจริงนะคะ
เพราะว่ารถก็ไม่มีตังค์ที่จะไปผ่อนค่างวดส่งแล้วไง
เพราะรถมันพังแบบนี้รถจะถูกยึดขาดรายได้ไปอีก
รถก็ยังไม่ได้ซ่อมมันก็เลยเป็นที่มาของโพสต์
ที่เธอมาโพสต์ค่ะขายอุปกรณ์ที่ขายปลาหมึกย่าง
คือรถของเธอเนี่ยแปดแสนบาทเพิ่งซื้อมาได้เดือนกว่าเองนะครับ ใช่
แต่พอถูกชนแบบนี้ประกันเขาก็ตีราคา
ถ้าคุณจะขายซากคุณขายซากได้แค่ห้าแสนกว่าบาท
ดังนั้นเอาเธอซื้อมา๘แสนมันก็ขาดทุนสิ

เธอก็เลยตัดสินใจว่างั้นเอารถนี้ซ่อม
เพื่อในอนาคตจะได้มีรถคันนี้ใช้ในการประกอบอาชีพ
แต่ค่าทรงค่าซ่อมแม้ว่าประกันจะออกใช่ไหมคุณ

ไม่สามารถที่จะใช้รถประกอบอาชีพได้ในช่วงนี้
กลายเป็นความเดือดร้อนของครอบครัวนะครับ
อาชีพเธอคือแม่ค้าขายปลาหมึกย่าง

ดังนั้นด้วยความเครียดอัดอั้นตันใจ
ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยเป็นที่มาของโพสต์นี้คุณผู้ชม
โพสต์ประกาศขายอุปกรณ์ขายสูตรปลาหมึกย่างขายน้ำจิ้ม

ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อไอ้ทั้งหมดที่เธอลิสต์รายการมาเนี่ย
ใครต้องการดวงตาใครต้องการไตเนี่ย
เธอจะขายตาหนึ่งข้างไตหนึ่งข้าง
ต้องการเอาเงินทั้งหมดมาเคลียร์หนี้
แล้วก็เตรียมที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากตำรวจ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้เสียหายก็คือนางยศวดีเนี่ย
ไปที่สภ.เมืองระยอง
เจรจากับทางฝ่ายสืบสวน
พร้อมด้วยประธานสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมภาคตะวันออก
ก็คือนายพีมเดชอมรสุคลนั่นเอง
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะก็ยืนยันด้วยนะคะว่า
จะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินหนึ่งล้านบาท

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ท่านผบตรนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะฟ้องตำรวจชุดจับกลุ่ม

คือก็หนูตั้งใจโพสต์จริงตั้งใจที่จะ
คือถ้ามันขายของไม่ได้ คือตอนนี้เราตัดสินใจซ่อมรถ
เพื่อจะเอาไปทำมาหากิน เพื่ออีกห้าชีวิตอะรวมตัวเราด้วย

เป็นห่วงชีวิตเจ้าของรถ ใช่เพราะเขาติดแบ็คลิสต์แล้ว
แต่พี่มันเดสไลน์คือคือเราพยายามแล้วอะ
เจรจากับไฟแนนซ์ท่านอายการท่านเรียกไปไก่เกลี่ยแล้ว
มันก็ไม่เป็นผล หาเงินไม่ได้เขาก็บอกมีเวลาแค่
เที่ยงวันเมื่อวาน หนูก็เลยเอองั้นเอาเครื่องมาเครื่องมือทำมา
คือจะขายขาดให้เขาไปสร้างแบรนด์ดูที่หนูจะไม่ขายแข่งเลยนะ
ใช่คือหนูจะไม่ ขายอวัยวะร่างกายยังไง
คือถ้าเกิดมันขายไม่ได้หนูหนูก็ตัดสินใจว่าเออหนู
ใช่หนูคิดว่าเขาเคยมีแบบว่ามีคนรวยที่เป็นโรคไต
แล้วมันไม่มีไตให้เขาใช้เขาต้องการไตเขาก็ทรมานอะไรอย่างนี้
หนูก็โพสต์ใช่
หนูต้องการก็คือต้องการขายไตหนึ่งข้างหรือตาดวงตาหนึ่งข้าง
คือเธอบอกว่าหมดหนทางในชีวิตแล้ว

อวัยวะละกันซึ่งจริงผิดกฎหมายอยู่แล้ว
จริงมันทำไม่ได้ค่ะแต่ว่าเชื่อไหมที่เธอโพสต์ไปแบบนั้น
มีคนติดต่อมานะจะซื้อใจจริงด้วย
ลูกสาวเธอก็บอกข้อมูลแล้วก็เมื่อวานตอนนักข่าวเจอ
เธอก็เล่าให้นักข่าวฟังเหมือนกันมีคนติดต่อมาจริง
เพราะว่าเธอบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ครอบครัวเธอย่ำแย่มาก
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมเรื่องนี้พอโพสต์พอแชร์เรื่องนี้ไปนะ
จริงก็มีคนบริจาคช่วยเหลือเธอเอาเงินไปให้เธอ
จนตอนนี้ได้ค่างวดที่จะส่งรถงวดหนึ่งละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วด้วยนะคะ
คือสิ่งที่เธอบอกว่าใครจะรับผิดชอบ
ในเมื่อตำรวจไล่ล่าคนร้ายแล้วคนร้ายก็ขับรถเร็วมาแล้วมาชนรถเธอ
ใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบกับอุบัติเหตุครั้งนี้

ส่วนเมื่อวานทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับลูกสาวของเธอนะ
ลูกสาวของเธอก็เพิ่งจะรู้เรื่องว่าแม่โพสต์ขายไตขายดวงตา
ลูกสาวบอกว่าแม่ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมเด็ดขาดแล้วก็ที่แม่ออกมาโพสต์แบบนี้
คงเป็นความเครียดที่แม่เครียดมากจริง
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วเลยออกมาโพสต์นะคะ ครับอืม ครับ